ทีนี้คุณผู้ชมกรณีที่เกิดเหตุระเบิดแล้วไฟไหม้โรงงานมิงตี้ที่สมุทรปราการ
ก็ต้องมีการมาถอดบทเรียนเพราะหลายคนตั้งชุดคำถามคล้ายกันว่า
คือไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันระหว่างโรงงานกับชุมชนเนี่ยอะไรเกิดก่อนกัน
เขามีการเอาภาพภาพนี้ค่ะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมย้อนหลังไปยี่สิบปีเห็นไหมคะ
ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง สองพันเก้า สองพันสิบห้า และปัจจุบัน สองพัน
เปรียบเทียบให้เห็นเลยเห็นไหมคะเมื่อก่อนปี สองพันหนึ่ง ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างเลย
มีแต่ป่าโล่งๆต่อมาปี สองพันเก้า ก็ค่อยๆค่อยๆมีบ้านเรือนประชาชนเข้ามา
และสุดท้ายเต็มพื้นที่ก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะส่วนนี้ปี สองพันหนึ่ง นะฮะ
ทางเพจโบราณนานมาเป็นคนเอาภาพนี้มาโพสต์
เม็ดพลาสติกและพลาสติกขั้นต้นก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพัน
ก็คือวันที่ยี่สิบมิถุนายนนับมากี่ปีแล้วล่ะสามสิบสองปีแล้วค่ะ
บริษัทแม่อยู่ที่ไต้หวัน โรงงานนี้ในอดีตก็เคยมีกลุ่มโรงงานด้วยกันเนี่ยอยู่รายรอบนะคะ
โรงงานจะเป็นป่าหรือเป็นที่โล่งไม่มีสิ่งปลูกสร้างใด
แต่ปัจจุบันพบว่าชุมชนคอนโดหมู่บ้านขยายตัวเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่าสามร้อยแห่ง
เป็นความเจริญต่อเนื่องจากท่ากาศยานสุวรรณภูมิแปลว่าอะไร
ได้คำตอบไหมคะ ได้คำตอบไหม เขาอยู่มาก่อน เขาอยู่ก่อน
และชุมชนตรงนั้นเป็นพื้นที่สีม่วงสามารถตั้งโรงงานได้ค่ะ
หลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปนะชาวเน็ตก็มีการตั้งคำถามตั้งคำถาม
แล้วเขาสร้างในพื้นที่สีม่วงโอเคถูกต้อง
คำถามคือแล้วใครเป็นคนอนุญาตให้มีการก่อสร้างหมู่บ้าน

เราสังขยนาเลยสังขยนารื้อระบบผังเมืองกันใหม่
เพื่อล้อมคอกไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกในอนาคต
ผมตอบแทนเลยครับ ไม่ได้ครับทำไม่ได้ฮะ ค่ะ
เพราะว่าต้องยอมรับนะคะว่าลักษณะแบบนี้
ก็คือโรงงานอยู่คู่ชุมชนนี้ไม่ใช่ที่แรกนะ

แล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะเกิดเหตุตุ้มตั้มแบบนี้ด้วยหรือเปล่า
คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
คนในพื้นที่ตั้งคำถามมาเยอะเหลือเกินว่า
เมื่อไหร่จะกลับเข้าบ้านเข้าพื้นที่ได้สักที
คุณวัญชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการบอกว่า
สถานการณ์ล่าสุดแม้ว่าเจ้าหน้าที่ตอนนี้
ดับเพลิงได้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะแต่
ก็ยังไม่อนุญาตให้ประชาชนที่อยู่อาศัยในรอบรัศมีห้ากิโลเมตร

เนื่องจากว่าศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ต้องมีการประสานงาน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณากร
เพราะยังพบค่ามลพิษอยู่ในระดับที่ไม่ปลอดภัย

คาดว่าสักประมาณอีกวันสองวันจะอนุญาตให้ประชาชน
สามารถทยอยเดินทางกลับเข้าพื้นที่ได้ค่ะ